แต่ข่าวของดิฉันเนี่ยถอนหายใจแล้วให้ไปไหนก็ไปไม่ได้ค่ะ

จะให้ดูกระบะคันนี้หน่อยมากลับรถหน้าร้าน

กระบะที่จอดอยู่ข้างหน้านั้นน่ะเป็นกระบะของเจ้าของร้าน

กล้องวงจรปิดเนี่ยเป็นหลักฐานเลยนี่หน้าร้านน้องอ้อมโกดังเสื้อผ้ามือสองนะคะอยู่
ที่นครศรีธรรมราชก็เลยต้องไปแจ้งความกับสภ.ทุ่งใหญ่ค่ะกระบะคันนี้เนี่ยขับเข้ามาในตลาดสดเทศบาลหมู่หกในตำบลท่ายางเนี่ยนะ

แต่ตอนที่เขากลับรถไปชนกับรถกระบะของเจ้าของร้าน
เสื้อผ้ามือสองจอดอยู่ริมถนนนะคะหน้าร้านนี่แหละ

เสียหายอันนี้เป็นมุมกว้างมุมไกลจะเห็นชัดเลยนะ

เพราะว่าตรงประตูคนขับอะค่ะ
อุ้ยยุบอะสีรถถลอกลอกเป็นแผ่นเลย
แล้วดูสิกระบะคันนี้ไปแบบไม่จอดมาลงมาดูเลยค่ะ
ผู้เสียหายบอกว่าจริงจอดตรงนี้ทุกวันแหละ
แล้วตอนนั้นกำลังขายของให้กับลูกค้าที่อยู่ในร้าน

ทำไมรถตรงฝั่งคนขับทำไมมันยุบลงไปแบบนี้
เปิดกล้องวงจรปิดเห็นชัดเลยค่ะ
แล้วก็ฝากไปถึงกระบะคันนี้ที่ขับหลบหนีนะ

โมงกว่าก็มีก็เห็นเห็นรอยอะโดนชน ก็ไม่รู้ว่าใครเหมือนกัน แล้วก็ให้น้องย้อนกล้องดูก็เจอว่าเออ เป็นรถกระบะสี่ประตู สีขาว
เราถึงอยากจะฝากคนชนยังไงบ้าง ถ้าเขาเห็นอยากให้ เขามารับผิดชอบด้วยไม่ใช่ชนแล้วหนีอย่างนี้ไงเราไกล่เกลี่ยกันได้
เนี่ยค่ะคุณผู้ ชมค่ะย้ำกันหน่อยละกันกระบะที่ชนแล้วก็ไปเลยเนี่ยเป็นกระบะทะเบียนกไก่ททหารสี่ห้านครศรีธรรมราชแล้วก็คาดว่าตำรวจบอกว่าน่าจะตามตัวคนขับกระบะได้เร็วๆนี้นะคะครับครับ